ที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวต่างชาตินะครับ

แล้วที่เชื่อว่าเป็นชาวต่างชาติคือเป็นชาวแอฟริกัน
ตอนนี้กำลังตามล่าตัวอยู่นะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจนครบาลราชพร้าวก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ
พบศพหญิงไทยในโรงแรมแถวลาดพร้าว
ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปที่ห้องพักชั้นหกของโรงแรมนี้
พบศพของนางสาวสุสมารื่นฤทธิ์อายุสามสิบห้าปี

ซึ่งเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนอน

ตรวจสอบคือที่ศีรษะมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วก็เจอพวกเศษของฝาที่ปิดน้ำของชักโครกที่เป็นเซรามิกเนี่ยนะแตกอยู่กระ
จายอยู่เกลื่อนห้องเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน เพราะว่าเชื่อว่านี่จะเป็นอาวุธในการทำร้ายผู้ตายนะคะ จากการสอบสวนพนักงานต้อนรับของโรงแรมเนี่ยก็บอกว่าจริง ๆ แล้วแคชเชียร์มาแจ้ง

แต่ติดต่อคนที่เช่าห้องไม่ได้
ก็เลยให้พนักงานต้อนรับแล้วก็เพื่อนพนักงานมาช่วยกันตรวจสอบ

ก็เลยไปตามเพื่อนที่อยู่ห้องติดกันเป็นชาวเนเธอร์แลนด์
เสร็จแล้วก็มีการเอากุญแจสำรองมาเปิดดูพบว่าเป็นศพแล้วนะคะ
ทีนี้เขาก็มีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็พบว่าผู้ตายตอนแรกก็มาเข้าห้องพักที่เกิดเหตุช่วงสี่ทุ่มของวันเสาร์
แล้วก็ออกจากห้องไปกลับมาอีกทีนึงเช้ามืดเมื่อวาน
ทีนี้ช่วงแปดโมงเช้ามีผู้ต้องสงสัยเป็นชาวแอฟริกาใต้
คือนายเอ็มวักเคเมียมีล่าอายุ สามสิบแปด ปี
มาหาผู้ตายที่ห้องตั้งแต่ช่วงประมาณแปดโมงกว่าเนี่ยนะ
จนถึงประมาณแปดโมงสี่สิบห้า นายเอ็มวักเข้ออกมาจากห้อง
แต่ออกจากห้องด้วยท่าทางพิรุษ
พิรุษสิคุณคือเดินถอยหลังออกไปมันก็เลยดูแปลก
ว่าเอ๊ะทำไมเดินท่าทางแบบนี้จนกระทั่งมาเจอศพนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็คาดว่านายเอ็มวักเคชาวแอฟริกาใต้เนี่ยน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจทำการค้าเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีร่วมกันหรือเปล่า
อาจจะมีการนัดมาเจรจาธุรกิจกันที่โรงแรม
และมีการตรวจสอบเห็นบอกว่ามีการหลบหนีออกนอกประเทศไปเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่ยังไงตำรวจก็จะตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ